เป็นรถพยาบาลติดไซเรนแล้วฝ่าไฟแดง
ปรากฏว่าไปชนกับกระบะขนผักที่เขามาแบบไฟเขียวนะฝั่งกระบะขนผัก

ถูกต้อง ลองดูค่ะ โอ้โห

เป็นยังไงล่ะตอนนี้คำถามมันเกิดขึ้นในใจประมาณหมื่นร้อยคำคำถาม
ใช่เพราะอะไรรถฉุกเฉินฝ่าไฟแดงแหละ
กระบะที่มาทางฝั่งซ้ายคือเขามาถูกเป็นสัญญาณไฟเขียว
โอ้โหตีรังกากี่ตลบนะพี่
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
แล้วเกิดขึ้นตรงสี่แยกไฟแดงบ้านกรอกสมบูรณ์ที่ศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีค่ะ
เกิดเมื่อนี่ทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเนี่ยหกโมงห้าสิบเกือบทุ่มเนี่ย
ตำรวจสพศรีมหาโพธิกับกู้ภัยไปตรวจสอบเลย
เมื่อกี้เนี่ยสภาพรถพยาบาล โอ้โห

นี่คือมุมที่รถขนผักชนเข้าไปใช่ไหม

ทีนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลติดอยู่ในรถสามคนนะต้องรีบงัดช่วยเหลือ
แล้วห่างออกไปสักห้าเมตรได้นี่นี่ทำไมอะ
เจอเจ้าหน้าที่ผู้หญิงกระเด็นออกมานอกรถ
หมดสติแขนหักอยู่ตรงพงหญ้านี่
ปฐมพยาบาลค่ะแล้วก็รีบนำตัวทั้งหมดส่งไปรักษา
แล้วกระบะคู่กรณีเดี๋ยวขอดูสภาพหน่อย
โอ้โห กี่ตลบเมื่อกี้พลิกตีรังกามาด้วย
ก็ยับเยินไม่แพ้กันเห็นสภาพแบบนี้ห่วงห่วงคนขับ
คนขับเป็นยังไงอะคนขับยืนรอให้การกับตำรวจ

พี่วิรัติอายุสี่สิบเก้าปีค่ะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
แล้วก็ยังให้การได้บอกแบบนี้ผมอะนะ
ขนผักมาจากสะแก้วนี่พี่คนนี้

พอผมมาถึงสี่แยกตรงนี้เห็นไฟเขียว
พี่ผมเห็นไฟเขียวผมก็ขับตามปกติเลย

เลนนี้มันบังคับเลี้ยวซ้ายไปไหม ใช่
ใช่ไหม โอ้แต่เขาตรงไป ใช่
อืม นี่ไง ทีเนี้ยพอเป็นแบบนี้
ผมก็ไม่รู้จะหักยังไงทัน
รถพยาบาลมาผมก็พุ่งชนไปเต็ม

เขาฝ่าไฟแดงฝ่าไฟแดงมา

แล้วดีว้อมาผมก็

นี่ไงแล้วคำถามจนถึงตอนนี้เนี่ย
คุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ก็คงใครผิดอะอยากรู้

คือกระบะขนผักเขาก็มาตามไฟจราจรของเขา ใช่
ใช่ส่วนกระบะเปิดไซเรนก็ฝ่าไฟแดง
จะรีบไปรับคนเจ็บไงรีบไปรับคนป่วยไง
ทีนี้พอมาชนกันแบบนี้โอ้โห
เดี๋ยวต้องสอบคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ

เนี่ยแล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้
แล้วไม่รู้จะเกิดขึ้นกับพวกเราวันไหนเนี่ย